จังหวัดบุรีรำฮะข่าวนี้สั้นๆคำว่าโคตรต้องมี

เพราะว่าระหว่างที่มีงานศพอยู่ดี

มีหนุ่มคนนึงเนี่ยซึ่งเป็นไม่ใช่เจ้าของงานศพนะ
ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นเจ้าของงานจัดงาน
แต่กลายเป็นว่านี่คืองานศพของเขาเอง
แล้วเขามานั่งงานศพงานสวดของตัวเขาเอง

หลวงพ่อเกือบปลาตลปัดทิ้ง

ใจเย็นพวกเราบอกหลวงพ่อก่อน
เหตุการณ์นี้หนุ่มคนดังกล่าวเนี่ย

คนนี้พี่ชื่อพี่สงัดชื่อตามภาพเลย

สงัดสายวันอายุสามสิบห้าปี

สงัดโดนรถชนรถทับ
ดับสยองสมองกระจายหัวแบนบี้ไปหมดเลย
แต่พ่อของสงัดบอกว่าใช่แน่
ใช่ลูกชายหรือนายสงัดแน่ดูจากไหนครับพ่อ

ดูจากรอยสักแล้วไม่ดูรูปไม่ดูหน้าเหรอ

หน้ามันเละมากคนที่ประสบอุบัติเหตุนะ
หน้ามันเละมากแต่พ่อเนี่ยจำรอยสักที่แขนของลูกได้

พอระหว่างที่นำไปบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันแรกเลย
ระหว่างนั้นเนี่ยสงัดอยู่ดีเดินอ๋อแออ๋อแอเดินสายมาเลยฮะ
เดินสายมาแล้วนั่งหน้างานยกมือพนมไหว้
หน้ารูปถ่ายศพตัวเอง
สงัดบอกอ้าวเฮ้ยจัดงานใครอะ มาดูใกล้ๆอากู กู วงไม่แตก
เหรอผมตายแล้วเหรอผมยังไม่ตาย สงัดบอกยังไม่รู้ตัวว่าตายแต่สงัดบอกยืนเจ้าตัวยังไม่รู้ตัว
และที่หัวบี้หัวแบนแหละตกลงแล้วเป็นใคร
ชื่อว่านายวุฒิชัยภูลวงอายุเท่าพี่หงัด สามสิบห้า

สรีระร่างกายผิวพันธุ์ใกล้เคียงกันรอยสักเหมือนกัน

แต่ตอนขอแสดงความเสียใจคือ

ดังนั้นเหตุการณ์นี้ญาติของคุณวุฒิชัย

ก็มาขอร่างนี้เอาไปบำเพ็ญกุศล
ตามศาสนาต่อไปอันนั้นเรื่องจริง

แต่ที่สะพึงเนี่ยหลวงพ่อบอกเกือบ
อัตมาเกือบปลาตลปัดทิ้งแล้ว
ว่าอยู่ดีเนี่ยเดินมาหน้างานศพ

มานั่งพนมมือเอาล่ะไหนก็ไหนแล้ว

แจกซองจ่ายซองเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นสวดรับขวัญนายสงัดหน่อยละกัน
ถือว่าเป็นการต่อชีวิต สะดอกเคราะห์เออ ใช่

เหตุการณ์แบบนี้นี่ไม่เคยพบเคยเจอนะ